กว่าที่ไทยนั้นจะสามารถเอาชนะเวียดนามได้

ว่าตอนนี้ชาติในอาเซียนเขาพัฒนามา

แต่ว่าเราเอาตัวรอดไปได้จากความสามารถเฉพาะตัว
และความสุดยอดของสุพุทธเถื่อนกลางครับ

เป็นเกมนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ

ได้จังหวะจุดโทษนะครับ เส้น หก เมตรจังหวะนี้ เมื่อเมื่อคือเอ่อเมื่อวานเนี่ยเวียดนามฟาวเยอะ ใช่ คือเขาออกสตาร์ทด้วยกัน
ฟาวก่อนเลยแต่ว่ายิงไม่เข้านะครับแล้วจังหวะนี้ บุกอยู่นานนะครับแต่กว่าจะได้ประตูนั้นพีเดียดที่สองครับ
ในช่วงเข้าสู่ แปด นาทีสุดท้ายนะครับ ครับ

ถ้าเสมอเนี่ยเขาเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ

เป็นสุภวุฒิเถื่อนกลางที่ยิงลูกนี้เข้าไปครับ
ไทยกลับมานำอีกครั้งเป็น สอง ประตูต่อ

แต่ว่าจากไฮไลท์นี้จัดมาให้ดูครับ
ส่วนวุฒินั้นพักอกแล้วก็กลับตัวยิงเข้าไป สามสิบห้า

ไทยนำ สามหนึ่ง แล้วชนะไปด้วยสกอร์นี้ครับ
เข้ารอบไปที่หนึ่งของสายสี่ครับ
โอ้โหเสื้อข้างหลังนี่เหงื่อเปียกชุ่มเลยครับ

ทีมชาติไทยลงเล่นสามนัดชนะรวดนะครับ
ก็มีเก้าคะแนนก็เป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มครับ
ส่วนเวียดนามนะครับเป็นอันดับที่สองชนะสองแพ้หนึ่ง
มีหกแต้มก็เข้ารอบตามไทยไปแต่เป็นที่สองนะครับ
โดยไทยจะไปเจอกับทางด้านออสเตรเลีย
ส่วนเวียดนามจะไปเจอกับญี่ปุ่นนะครับ
ส่วนไต้หวันกับทาจิกิสถานเนี่ยก็มีหนึ่งแต้มนะครับ
เสมอกันในเกมสุดท้ายไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ที่พาให้ไทยนั้นเข้ารอบสู่วุฒิเถื่อนกลางครับ

เป็นโชคด้วยครับเพราะว่าเราได้ นาทีสุดท้ายครับที่ที่เราได้ประตูครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเราก็ดีใจแล้วก็ประทับใจในเพื่อนร่วมทีมครับที่ช่วยกันเล่น
แล้วก็เล่นอย่างสุดความสามารถครับแล้วก็เก็บสามแต้มได้แล้วเข้าไปที่หนึ่งครับ
ก็เลยต้องเจอรอบสองเจอกับออสเตรเลียครับผมคิดว่าเรามีลุ้นที่จะไปโคลอมเบียครับ
ก็สำหรับเกมรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ย้ำกันหน่อยไทยจะพบกับออสเตรเลียครับ
แข่งขันในวันพุธที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้เวลาสิบแปดนาฬิกา
หากว่าไทยนั้นผ่านออสเตรเลียไปได้นะครับก็จะได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตซอลชิงแชมป์โลกทันที
ส่วนหากว่าแพ้เนี่ยก็ยังได้ลุ้นนะไปลุ้นโคต้าที่ห้าต่อไป
แต่หวังว่าไทยจะไม่ใช่อันดับนั้นนะครับขอให้เข้าไปหนึ่งในสี่ไปเลย
เพื่อไม่ต้องลุ้นเหนื่อยครับสุพุทธบอกว่าขออีกนัดเดียวเท่านั้นนะครับ
คุยกับกิจสดาวงแก้วซึ่งเป็นคู่หูของเขาที่ไม่มีโอกาสติดทีมชาติในชุดนี้ครับ

ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าเล่นที่หนองจอกในการชิงแชมป์อาเซียนเนี่ย
เกือบจะเอาตัวไม่รอดนะครับชนะไปสามต่อสองแบบหน้าแพ้เลยนะครับไทย

ไปที่อีกหนึ่งรายการนะครับฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกอ
ระหว่างบุรีรัมยูเนเต็ดเจ้าของห้าแชมป์
ดูการที่แล้วเจอกับรองแชมป์โตต้าไทยพรีเมอร์ลีก
แข่งขันวันเสาร์นี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ที่สนามสุพัชลาศัยนะครับติดตามชมการถ่ายทอดสดได้
ทางไทยรัฐทีวีครับ
ก็ฟุตบอลดีก็มีให้ได้ชมอีกแล้วนะครับ